คุณผู้ชมจากหนุ่มหล่ออย่างมาริโอมากันที่ข่าวรถชา
ร้อนจริงร้อนอย่างนี้เลยนะฮะพากันสงสัยว่าใครกันแน่
ผู้จัดละครสาวสวยที่โดนสามีเทไปมีกิ๊กอะไรอย่างนี้
นี่แหละค่ะควงสาวใหม่ออกนอกหน้าออกนอกตาขาว
มันก็ไปบ้านนู้นทีไปบ้านนี้ทีงานนี้ค่ะพี่เจี๊ยบโสพินภาขอชี้แจงเลยว่าโนจ้ะไม่ใช่บ้านฉันแน่ๆเพราะว่าอะไร
พี่พักงานผู้จัดละครแล้วค่ะน้องสาว
สามีนี่นะคะพี่เบียร์เนี่ย in love กันหนักมาก
ขนาดช่วงที่พี่เจี๊ยบไม่สบายด้วยโรคซึมทรงซึมเศร้าอะไรก็คอยดูแลกันไม่ห่างเลย
และที่สำคัญเดือนหน้ามีนาคมจะถึงวันครบรอบยี่สิบ
ปีพี่เจี๊ยบและพี่เบียร์แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา
ดูสิส่วนเคล็ดลับขาเตียงแข็งแรงใครมาเขย่ายังไงก็ไม่สั่น
บอกเลยว่าอยู่กันที่ความเข้าใจล้วนค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งเลยที่พี่เบียร์จะไม่ยอมให้เกิดขึ้นก็คือการให้ภรรยาแยกเตียง

อย่างช่วงที่พี่เจี๊ยบเนี่ยต้องเคลียร์งานผู้จัดดึกดื่นขอแยกห้องนอนแล้วกัน
เจี๊ยบเกรงใจไงนอนดึกอยากให้สามีพักผ่อนจะได้ไม่กวนสามี
พี่เบียบอกไม่เอาไม่เอาต้องนอนอยู่ด้วยกัน ค่ะ
ปีอยู่ด้วยกันมาไม่มีวันไหนที่พี่เบียร์เนี่ยไม่ได้นอนกอดเมีย

ไปฟังเสียงความหวานของคู่รักยี่สิบปีกันหน่อยดีกว่าค่ะ
มีนาคมนี้ก็คือจะเป็นวันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบ ปีพี่เบียร์กับเจี๊ยบด้วย
ก็อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้วก็คบกันมามากกว่านั้นก็คือ ยี่สิบ กว่าปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมาค่ะ
มันมีปัญหาเหมือนกันนะจริงแล้วชีวิตมันมีขึ้นลง
บางทีเนี่ยเวลาเราทำงานผู้จัดดึกเราขอไปนอนอีกห้องนึงแบบเดี๋ยวอีกวันต้องตื่นเช้าอย่างนี้พี่เบย์เขาไม่ยอม
เขาจะบอกว่าจะต้องอยู่ในห้องเดียวกันเขาจะต้องบอกว่าแบบต้องกินข้าวเย็นด้วยกัน
ต้องแบบเขาบอกว่าเราต้องพยายามแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยังจะต้องมาหอมแก้มเจี๊ยบอะไรอย่างนี้
คือเหมือนแบบเจี๊ยบก็ต้องขอบคุณสามี
ปีมีอะไรจะให้ไหมคะ โอ้โห ต้องมอบอะไรเดียโล่สามีดีเด่น แล้วก็โล่ภรรยาเอาอกเอาใจขี้อ้อน เขาอยู่ด้วยกันได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกไปเคล็ดลับง่ายๆแค่เข้าใจกัน อืมอ๋อ น่ารัก มากเนาะ ยี่สิบปี นะอืม ยี่สิบ ปี นี่ต้องนอนกอดทุกวันนี่สองปีนี่โทรไผ่ไปไหนโทรไม่โทรตามแล้วนะ จริง ง่ายมากเลย นะ